คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศวันครูในพื้นที่ต่างทั่วประเทศกันค่ะ
คุณครูเนี่ยเขาก็มีการออกมาทำบุญตักบาทกันเนื่องในวันครูด้วยนะ
เพื่อรำลึกถึงบุรพาจารย์รวมถึงเพื่อนครูที่ล่วงลับไปแล้ว
ส่วนทางภาคใต้เองเนี่ยคุณครูเขาก็มีการออกมาเรียกร้องรัฐบาลเหมือนกันนะคะ
อยากจะให้จ่ายเงินเยียวยาสำหรับครูที่เสียชีวิตไปเกือบสองร้อยคน
พาคุณผู้ชมไปดูที่ยะลาก่อนเลยค่ะ
ครูจากโรงเรียนในจังหวัดยาลากว่า หนึ่งพัน คน
มาร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์หกสิบหกรูป
ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชพัฒนยาลา

เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับครูที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่สงบที่ผ่านมา
ส่วนครูที่นับถือศาสนาอิสลาม
ก็ได้ทำพิธีละหมาดเพื่อขอพรตามหลักศาสนาด้วยนะคะ
โดยครูทุกคนก็หวังอยากจะให้เกิดความสงบสุข
กลับคืนมาสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ

ครูจากโรงเรียนต่างและครูที่เกษียณราชการไปแล้ว

โดยครูก็พร้อมใจการสวมชุดพื้นเมือง
เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมการแต่งกายมาร่วมพิธีนี้โดยเฉพาะเลย
เป็นการระลึกถึงพระคุณของบุรพาจารย์

และส่งเสริมความสามัคคีระหว่างครูด้วยกันเอง
นอกจากนี้ยังได้รับฟังเทศนาจากพระสงฆ์
เน้นย้ำให้ครูระลึกถึงครูคนแรก
ซึ่งก็คือพ่อแม่ที่เลี้ยงดูและสั่งสอนมาตั้งแต่เกิดค่ะ

ประธานสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ร่วมประชุมกับญาติของครูและบุคลากรทางการศึกษา
เพื่อติดตามความคืบหน้าเงินช่วยเหลือเยียวยา
ให้กับครอบครัวครูที่สูญเสียจากเหตุการณ์ไม่สงบ
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน
รวมแล้วมีครูเสียชีวิตไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คน
และจะได้รับเงินเยียวยารายละสี่ล้านบาท

แต่จนถึงขณะนี้แล้วก็ยังได้รับไม่ครบเลยนะคะ
อยากจะเรียกร้องไปที่รัฐบาลและรัฐมนตรี

ให้เร่งดำเนินการช่วยเหลือเงินเยียวยาที่ยังคงค้าง
รวมแล้วเนี่ยประมาณ ห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาทให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ที่ระยองเองก็มีกิจกรรมเหมือนกันนะคะสำหรับวันครู
เป็นกิจกรรมทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง

และพิธีมอบประกาศเกียรติคุณแก่ครูผู้ทำประโยชน์ค่ะ
ส่วนครูที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลพบพระจังหวัดตาก
ก็ยังคงดูแลแปลงปลูกผักปลอดสารพิษ
ที่ได้ฝึกสอนให้นักเรียนปลูกอยู่นะคะ
อย่างที่บอกว่าถึงจะเป็นวันครูครูก็ไม่หยุดทำงานค่ะ
ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารโรงเรียนมาให้ดูแลศูนย์เกษตรพอเพียงแห่งนี้
คุณครูก็จะใช้เวลาว่างจากการเรียนมาสอนนักเรียนทั้งปลูกผัก
ลูกไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็เลี้ยงปลาด้วย

รวมถึงยังสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพ
เด็กจะได้ช่วยเหลือพ่อแม่ที่มีอาชีพเกษตรกรรมได้ด้วยนะคะ